คะหลังจากที่ผู้กำกับรุ่นใหญ่พี่อ๊อฟพงษ์พักพักรักษาตัวด้วยอาการเส้นเลือดในสมองตีบเป็นระยะเวลาปีกว่าๆนะคะคุณผู้ชมล่าสุดเขาออกงานอีเวนต์คู่กับคุณภรรยาพี่แดงธัญญานะคะในงานเปิดตัวโรงพยาบาลผู้สูงวัยนั่นเองพร้อมกับอัปเดตอาการป่วยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยอาการป่วยดีขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
แล้วก็กลับมากำกับละครได้แล้วด้วยนะคะเพราะว่าพี่อ๊อฟเนี่ยดูแลตัวเองดีมากๆจะเหลือก็เพียงกล้ามเนื้อบริเวณมือขวาที่ยังอ่อนแรงยังคงต้องฟื้นฟูต่อไปค่ะ ทำงานได้มาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างคะ ก็ สนุกดีครับ เชื่อฟังค่ะไม่

ตอนนี้หายเป็นปกติแล้วนั่นเองนะจ๊ะ

หายจากการโดนโอบของพี่อ๊อฟแน่นะนั่นน่ะสิ